อะไรเอาข่าวของคุณแม่เถอะข่าว

ผู้ไม่รู้เรื่องใครในวงการ
เมานะแหมอย่าให้อย่าอย่า

ไม่อัดรายการอยู่เหรอตอนนี้ไม่อัดรายการอยู่เหรอ?
ทำการเหรอมูไนท์ไม่ถ่ายเหรอวันเนี้ย
สิเอาสิรู้รู้เขารู้เขายิ่งส่ง

โอ้คุณแม่ดูอยู่ใช่ไหม ไม่ได้ดู เด็กเล่าให้ฟัง
ใช่พี่หนุ่มเขาก็ไอ้นี่คุณแม่

ของพี่หนิงก่อนเอาของพี่หนิงก่อนเพราะเมื่อกี้พูดเปิดไปก่อนแล้วหลังจากที่มีภาพออกมา
ใช่เพราะว่าพี่ไปยืนคุยกับ
ปณิตา ธรรมวัฒ

เจน แม่ชื่อ

ที่มีชื่อว่าวรพันธ์พันคงชื่นหน้าผับ
จะเอาของไปให้ชายไปให้เพื่อนมันเป็นทางผ่านอยู่แล้ว
คือเจอกันโดยบังเอิญอย่างนี้หรอคะบังเอิญค่ะบังเอิญ เนี่ย

มันไม่ดีไปหาเรื่องไปอะไรอย่างนี้ไม่ คุย นั่นพูดกันหรือจะด่ากัน คุยกันเฉยๆใช่ไหม
ดาก เนี่ย คุณแม่คะ นี่ดูคางหนูเนี่ยเวลาหันอย่างเงี้ย มันก็คางยื่นคางแหลมอยู่แล้วค่ะ คุณแม่ เปลี่ยนข่าวค่ะ นี่คุณแม่ก็ใช่ ย่อยนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนข่าวหรอก
บอกว่าคุณพี่ฉกพี่บุ๋มรัญญาไปอยู่ช่องเจ็ดเหรอ

เริงอีพลิงเนี่ย คุณพลิงอีพลิงคนเริงเมืองลงตัวแล้วไม่ ไม่ได้ ลงตัวนะ

ก็อยากจะให้พี่บุ๋มเนี่ยมากำกับเนี่ยเรา ไม่กล้าพูดเอง ค่ะ
เพราะเราบอกว่าด้วยความคนที่มันรักกันสนิทกันอย่างนี้
เราจะไม่กล้าพูดอะไรเลยแต่พี่โน่มันเป็นคนไปคุย
แล้วแกก็มาด้วยใจแกก็บอกว่าแกอยากช่วยลูกสาวอะไรอย่าง
เห็นเขาบอกว่าเนี่ยตัวละครจะเอาอยู่เหรอมันไม่ได้ดังพอเลยนะ
คุณแม่คำถามเนี่ยนะบางทีหนิงฟังแล้วเนี่ย
เราเสียใจนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ
วันหนึ่งที่เรามาถึงจุดนี้ได้ในวงการบันเทิง

ถ้าเด็กเหล่านี้เขาทำได้แล้วเขาประสบความสำเร็จแล้ว

ใช่ไหม คุณแม่ เรามาต้อง ให้โอกาสน้อง จักรจันทร์เล่น จักรจันทร์ เล่อันนี้จริงนะพริ้งพี่จัดเล่น อีพริ้ง ใครเล่นสรุปจักรจันทร์เล่น
แต่จริงต้องบอกว่าแต่ละเรื่องมันไม่ได้อยู่ที่ตัวนักแสดงเดียวนะ
อยู่ที่บทละครบทละครสำคัญมากนะปัจจุบัน
ถ้าบทส่งทุกอย่างก็ไปหมด
นี่มันลงตัวเหรอกว่าจะได้ผัวมาคบ
ประมาณ ผู้ชายเยอะมากจริง หกเอ่อเจ็ด

นั่งประชุม กว่า จะว่าจะได้ลงตัวอย่างเงี้ยหาใช่ไหมเหรอ

แล้วมันก็เป็นนโยบายที่เราก็ต้องปั้นเด็กใหม่ๆอะเนอะ